ลงโทษนักเรียนชั้นป สองค่ะ แล้วคุณแม่เอาเรื่องราวนี้ไปโพสต์ลงโซเชียล
ก็กลายเป็นเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายบอกว่าลูกแค่ทำการบ้านผิด
ต้องโดนเอาหนังสือเอาเนี่ยคว่างใส่หัวจนเลือดซิบเลยนะคะ
คราวนี้แม่บอกแบบนี้ไม่ยอมเพราะฉันไม่เคยทำร้ายลูกแบบนี้
นี่เป็นภาพของน้องผู้หญิงค่ะชั้นปสองตรงหัวเนี่ยปูดบวมออกมา
คุณแม่โพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะแล้วข้อความเนี่ยบอกว่าถึงครูโรงเรียนนะคะ
ป สองทับสาม อยากรู้ทำไมครูต้องทำแบบนี้กับลูกฉัน
โยนหนังสือใส่หัวลูกสาวจนหัวแตกฉันคนเป็นแม่ไม่เคยทำลูกหัวแตก
ไม่เคยทำให้เลือดนี่แค่เด็กเข้าใหม่ไปเรียนยังไม่ถึงอาทิตย์
เดี๋ยวได้เจอกันไม่ยอมหรอกลูกแค่ทำการบ้านผิด
ถึงขั้นต้องทำแบบนี้เลยเหรออ้าวพอคลิปถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์กันหนักนะคะเราก็เลยติดต่อพูดคุยค่ะ
กับคุณแม่ของน้องชื่อนางสาวอำพรอายุยี่สิบสี่ปี
เล่าแบบนี้ว่าลูกเพิ่งจะย้ายมาเรียนโรงเรียนนี้
ได้แค่ประมาณสักไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ตอนปหนึ่ง
ลูกเนี่ยเรียนโรงเรียนใกล้บ้านปสองย้ายมาเรียนที่อำเภอนางรอง
จังหวัดบุรีรำเปิดเรียนไม่ถึงสัปดาห์เลย
ก็ถูกครูทำโทษรุนแรงเกินกว่าเหตุเพียงเพราะว่าลูกทำการบ้านผิด
แล้วน้องเนี่ยวันต่อมาบอกไม่อยากไปโรงเรียน
สุดท้ายเค้นถามน้องเล่าให้ฟังตกใจมาก
ไม่คิดว่าครูจะทำโทษรุนแรงแบบนี้ค่ะ

ใช่ค่ะแล้วมีคนข้างบ้านทำพิษสองสามรอบเนี่ยเขาก็โดนเหมือนกัน

ทีนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคือมันก็มีข้อความการพูดคุยกันด้วยนะคะ
บอกว่าผู้บริหารโรงเรียนครูที่ก่อเหตุเนี่ย

รับปากว่าเดี๋ยวจะย้ายคุณครูไปอยู่ในฝ่ายอื่น
นี่แหละค่ะทีมข่าวของเราติดต่อถามไป

ออกมาบอกเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้าง

ไม่สะดวกนะคะแต่ว่าทางโรงเรียนกับผู้ปกครองได้พูดคุยกัน
แล้วก็เป็นที่เข้าใจกันแล้วค่ะว่าอะไรยังไงอย่างนี้ค่ะ
ก็คือสะดวกให้ข้อมูลเพียงแค่นี้
อันนี้เป็นข้อตกลงที่เราได้คุยกันแล้วเนาะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ
ก็ผู้ปกครองก็เข้าใจผิดเล็กน้อย
นี่คือผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะก็ออกมาบอกว่าได้มีการพูดคุยตกลงกันได้แล้ว